คนคนไปที่วัดสว่างอารมณ์ โอ้วัดว่างวัดว่าง
โอ้โหแน่นขนาดตลอดเวลาวัดนี้ยิ่งเสาห้าที่ผ่านมานี่นะ
มีการทำพิธีปลุกเสกด้วยคุณผู้ชมคนก็เลยเยอะเป็นพิเศษ
เขาทำอะไรกันบ้างเอาตามไปดูนะคะครับ
บรรยากาศที่วัดสว่างอารมณ์ตะมนต์ขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
วันเสาร์ที่สิบเก้าธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตรงกับวันเสาร์ขึ้นห้าค่ำเดือนยี่
เป็นวันเลิกดีค่ะคุณผู้ชม
ทางด้านเจ้าอาจารย์แป๊ะเป็นเกจิดังของวัดเนี่ยนะคะ
บอกว่าวันนี้มันเป็นวันตรงกับวันคล้ายวันประสูติเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
ก็เลยมีการประกอบพิธีปลุกเสกชนวนมวลสาร
ที่นำมาเป็นส่วนผสมของเหรียญหลวงพ่อแป๊ะ

แล้วยังได้ปลุกเสกไอ้ไข่สามนครวัดสว่างอารมณ์ด้วย
รวมถึงกุมารทองน้องก้าวเลิฟสามสิบล้าน
และพระพุทธรูปพระเงินพระทองหน้าตักเก้านิ้วในวาระพิเศษนี้
โดยมีเกจิอาจารย์ชื่อดังมาร่วมพิธีเพื่อให้เกิดความเข้มขลัง
สาธุชนมากมายที่เลื่อมสายศรัทธาก็มาร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลกันอย่างคับคั่งนะคะ ครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมอาจารย์แป๊ะก็ยังได้นำผ้ายันกันภัยกันฟ้ากันฝนแคล้วคลาดปลอดภัยขนาดพื้นใหญ่ ยาวกว่าหนึ่งเมตรนะคะ นี่
เซนติเมตรเนี่ยจัดทำขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดขึ้นช่วงน้ำท่วมค่ะแล้วก็มีการเก็บเอาไว้
เก็บไว้กว่าห้าร้อยผืนอะ คราวนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นำมาแจกจ่ายให้กับสาธุชนที่มาร่วมพิธีแจกให้ฟรีอืม

ถูกอกถูกใจกันไปและหลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะ
สาธุชนที่มาร่วมพิธีเขาก็มาขอดูน้ำตาเทียนในขันนมล

ก็หวังว่าจะเอาไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อต่อไป
ไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นนะคุณผู้ชมอยากจะบอก
เพราะว่ามีนักธุรกิจชาวสิงคโปร์ที่เลื่อมสายศรัทธาหลวงพ่อแป๊ะมาด้วย
บอกว่าตอนที่ก้มดูอ่างน้ำมนต์ตอนที่ทำพิธีนะ
เขาเห็นเห็นบางสิ่งบางอย่างชัดเจนเลย
ก็หวังว่าเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคครั้งต่อไปเหมือนกัน
ส่วนวันนี้ที่มาเนี่ยก็ได้มาเช่ากุมารน้องก้าวเลิฟสามสิบล้าน
และไอ้ไข่สามนครกลับไป เพราะอะไรเพราะคราวที่แล้วเนี่ยถูกรางวัลสลากิน
แบ่งรัฐบาลได้รับเงินเป็นแสนแสน ญาติญาติสิงคโปร์ก็เลยอยากจะได้บ้าง
คราวนี้เลยกลับมาเช่าบูชาอีกครั้งหนึ่งด้วยความศรัทธาแล้วก็มีการโชว์ใบสั่งจองด้วยนะ
วันนี้โชคดีมากเลยเพราะว่ามาทำบุญมาเช่าบูชาและยังได้รับผ้ายันในพิธีไปอีกอุ้ยเหมือนได้บุญหลายต่อเหมือนได้โชคดีหลายเด้งว่าอย่างนั้น
แล้วก็บอกเปลยไว้ด้วยนะว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่นะ

และที่สำคัญคือจะมาทำบุญให้กับวัดไทยด้วย

วัดวัดไทยดังไกลไปทั่วโลกจริง
ใช่ค่ะจำได้ว่าคนนี้เขามาบ่อยเหมือนกัน
ก็คงเลื่อมสายศรัทธาในพระอาจารย์แป๊ะด้วย